ได้รับมอบต้นดาวเรืองจากสวนนงนุษย์
เพื่อมาประดับตกแต่งบริเวณรั้วด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง
เพื่อที่จะให้บานสะพรั่งพร้อมกันในช่วงพระราชพิธี
ถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
ที่ไทยรัฐสำนักงานใหญ่ค่ะนายวัชระวัชรพล
ประธานเจ้าหน้าที่บริหารธุรกิจพร้อมด้วยคณะผู้บริหาร

รับมอบต้นดาวเรือง หกพัน ต้นจากนายกัมพลตันสัจจา
ผู้อำนวยการสวนนงนุษย์พัทยาค่ะ
เพื่อนำมาประดับรั้วตกแต่งบริเวณด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง

เพื่อเป็นการรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ

ชาวไทยรัฐก็เหมือนกับประสงค์นิกรชาวไทยทุกคนนะครับ
ที่รู้สึก ถึงความสูญเสียอันยิ่งใหญ่
แล้วก็โศกสลดมาโดยตลอดนะครับ
ในโอกาสนี้เราก็อยากจะ เป็นส่วนร่วมส่วนรวมส่วนหนึ่งนะครับ
ที่ทั้งที่เราได้จัดแคมเปญ
รวมรวมประสงค์นิกรไทยส่งใจสู่ฟ้าอะไรพ่อนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นการแสดงแสดงออกถึง การไว้อะไรของเราในในโอกาสหนึ่งด้วย
สำหรับสีของดอกดาวเรืองนะคะก็เป็นสีของวันพระราชสมภพ
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
โดยนายกัมพลกล่าวว่าสีเหลืองของดอกดาวเรือง
เป็นตัวแทนของพลังประชาชน ในการแสดงความอาลัยต่อในหลวงรัชกาลที่ เก้า ด้วยค่ะ
ต้นดาวเรืองเนี่ยเป็นสีเหลืองที่เราได้เคย ถวายความ จงรักภักดีแก่พระองค์ท่านมาตลอดเนี่ย ก็น่าจะเป็นสิ่งที่เราแสดงพลังของประชาชนที่จงรักภักดีแก่พระองค์ท่าน นี่นะคะก็เป็นภาพบรรยากาศที่พนักงานในเครือไทยรัฐกรุ๊ป
ร่วมแรงร่วมใจกันนำต้นดอกดาวเรือง
ประดับตกแต่งที่พระบรมชายาลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่เก้า
แล้วก็บริเวณโดยรอบรั้วด้านหน้าที่ติดกับถนนวิภาวดีรังสิต
แล้วก็ด้านหลังไทยรัฐสำนักงานใหญ่
ซึ่งดอกดาวเรืองก็จะเหลืองอร่าม
บานสะพรั่งพร้อมกันกับของประชาชน
ทั้งประเทศที่ร่วมกันปลูกในช่วงพระราชพิธี
ถวายพระเพลิงพระบรมศพค่ะ